มาดูเหตุการณ์นี้ที่สุพรรณบุรีครับ
เด็กสองขวบโดนยิง
นะแต่คนที่ยิงเขาเนี่ยเป็นผู้ชายซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน

แต่มันมีบาดแผลโดนยิงไงค่ะ
เอาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่ทองสุพรรณบุรีครับ
คือเย็นเมื่อวานเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กสองขวบไปส่งโรงพยาบาล
คุณหมอคุณหมอรถล้มรถล้มให้รักษาน้องหน่อยนะครับ
ต่อมาหมอตรวจสอบอ้าวมันมีบาดแผลถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่หายปลาร้าเลยอะ
ทะลุหลังเลยคือเด็กอายุสองขวบตัวนิดเดียว
กระสุนมันทะลุไปน้องเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็เลยอ้าวไหนคนที่พามาเมื่อกี้ไปพาไปดูที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ก็กระท่อมนะฮะอยู่ที่ตำบลยุ้งทลายนะฮะ
ก็เป็นที่พักของผู้ชายที่พาเด็กไปหาหมอ
ชื่อว่านายโลนะฮะอายุสี่สิบสามปีนี่
กระท่อมนี้เป็นเพลิงพัก นะฮะคนนี้ ค่ะ
คือเพื่อนบ้านคือในโลเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
นะแล้วก็มีอ่ามักจะพาเด็กไปเล่นที่เกิดเหตุบ่อยนะ
กระท่อมเนี่ยก็เล่นกันไปแต่ที่กระท่อมเนี่ยไปเจอรอยเลือด
ไปเจอหัวกระสุนนะฮะเป็นลูกซองเบอร์เก้านะฮะสามหัวตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
นะฮะก็แน่ชัดว่าน้องโดนยิงนะครับยายของเด็กชื่อว่าแมวครับ
คุณป้าแมวบอกว่าตอนบ่ายสามในโลเนี่ยมารับหลานไปเล่นเหมือนเดิม
เขาก็ไปเอ็นดูกันเขาก็รับไปเล่นกันประจำแหละนะครับนะฮะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตอนไปดูที่โรงพยาบาลหูยังได้ยินเสียง
เรียกเชื่อไหมก่อนน้องเสียชีวิตยายจ๋ายายจ๋า น้องพูดอย่างนี้ โอ้โห
จ๋ายายจ๋าก็ไม่ได้คิดว่าหลานจะเป็นอะไรขนาดนั้น
คิดว่าหลานจะปลอดภัยครับนะฮะโอ้สุดท้ายยายก็ทำใจไม่ได้
ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจนะฮะก็ไปจับในโลได้แล้วเพราะว่าน้องเขาเสียชีวิต
นายโลตอนแรกบอกว่ารถล้มใช่ไหม ล่าสุดสารภาพผมทำปืนลั่นครับ ใช่ค่ะ
นั่นไง ทำปืนลั่นใส่น้องจนตายครับตำรวจก็เลยอะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็เอาปืนไปซุกซ่อนไว้ใต้ผ้าใบในกระท่อมอีกหลังหนึ่งเป็นปืนลูกซองนะฮะ
แล้วก็แน่นอนนะฮะไปตรวจค้นในกระท่อมโอ้โหมีการปลูกกัญชาต้องหลายต้นเลย
รวมถึงในกระท่อมเองก็จะมีเขียงมีมีดอุปกรณ์การเสพกัญชาเต็มไปหมดเลย
นายโลอ้างว่าที่เกิดเหตุเพราะปืนลั่นยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะทำมันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ

ฟังจนเสียสัมภาษณ์เมื่อวานที่น้องโดนยิงคือเป็นวันเกิดของน้องพอดี

เทือนใจมากก็เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเสพกัญชาจนมีความคึกขนองขึ้นมาเอาปืนออกมาเล่น
แล้วมันก็ลั่นใส่เด็กไปเพราะเด็กเนี่ยเคยไปเล่นบ้านของในโลบ่อย
อันนี้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป